ช่วงนี้หลีมีพร้อมพงษ์เอ้ย อโศก เอ้ย นานา เอ้ย ถูกแล้ว นานาปัญหาเข้ามาเยอะจนน่าปวดหัว
แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้มุกของหลิหรือปัญหาที่น่าปวดหัวมากกว่ากัน
ถามดวงรู้ถามโชครู้เพราะฉันคือสิริมงคลรวบตึงดึงดาว
มาเล่าสู่กันฟัง ห้าราศีปัญหารุมเราเศร้าใจแพ้ เดือนมิถุนายน
จะซวยแบบพ่วงติดติดจรวดนาซ่า
มีข่าวแห้งๆเข้ามาจนไม่ค่อยอยากจะทำอะไรเซ็งน้อยน้อยนี้น้อยนี้น้อยต้องเปลี่ยนเป็นคนช้าช้ามีสติสวดมนต์เข้าไว้จะช่วยได้นะจ๊ะ
อันดับสี่ราศีพิจิก เจ้านี้ไม่ได้โดนจังๆ แต่คนในครอบครัวจะรับไป จนชาวพิจิกจังมัง
คนใกล้ตัวพี่ป้านาอาพ่อแม่อาจป่วยจนเกิดความวุ่นวายในสมาชิกครอบครัว
เสียเวลาเสียทรัพย์ก้อนโตพากุมขมับจับเครียดกดดันเศร้าใจ
จนทำให้เจ้าตัวป่วยตามไปด้วยโอยหลีกลัวลาว
งานนี้หลีขอเป็นกำลังใจให้แรงๆเลยนะเจ้าคะ
อันดับสามราศีเมษดวงพุ่งแรงแข่งกับราคาข้าวของในตลาด
ช่วงนี้ชาวเมฆจะดวงแรงประหลอดแตกจนมีผลกระทบกับผู้ใหญ่ในบ้าน
อาจจะเป็นการทะเลาะกันรุนแรงความคิดเห็นไม่ลงรอยกัน
ความช่วยเหลือกลายเป็นเรื่องบาดหมาง ความห่วงใยมากเกินไปอาจกลายเป็นเรื่องเข้าใจผิด
ต้องใจเย็นเย็นเวลาอยู่ด้วยกัน หรือพากันไปทำบุญให้ใจร่ม
อันดับสองราศีมังกรหน้าฝนเข้ามาก็มีปัญหาจุกจิกกวนใจ
โดยเฉพาะเรื่องในครอบครัวความสัมพันธ์ก็ดูแข็งแรงดี
แต่พื้นที่อยู่อาศัยทำให้มีเรื่องต้องหมดแรงอยู่คนเดียว
หลังคารั่วท่อแตกแอร์พัง บ้านเสื่อมต้องซ่อมเพราะปัญหา
เกี่ยวกับน้ำแบบต่างๆทำให้น้ำไม่ได้ไหลลงมาจากหลังคาอย่างเดียว
แต่จะไหลออกจากตาด้วยหรือสงสาร
เอาเป็นว่าให้นึกซะว่าหลีพาไปทะเลแล้วจะได้ยินเสียง สู้ สู้ แนะ ยังเล่นอีก
อันดับหนึ่งราศีตุลดวงดีพระคุ้มครองแต่ด้วยความดีก็จะมีสิ่งลี้ลับตามติดมาให้เกิดปัญหาจนได้
จะมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้น เช่น อาจจะได้เจอกับจูออน ชักกี้ ซาดาโกะ แอนนาเบล เรยแกน นั่นมันหนัง
จนนำไปสู่อุบัติเหตุต้องใช้สติในการเดินทางระวังในการใช้ชีวิตในทุกทวงท่า
สิ่งลี้ลับวิญญาณหรือปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติจะมาโผล่ให้ชาวกุลได้สยึงเกยเล็กๆในช่วงนี้
แนะนำให้ขอหวย เอ้ย ให้ไปทำบุญบริจาคโลงศพ ก็จะช่วยได้ระดับหนึ่ง สอง สามนะจ๊ะ
เช็คดวงกันอีกทีกับห้าราศีปัญหารุมเราเศร้าใจแพ้เดือนมิถุนายน
ถ้าหนักอกกับปัญหาให้หันไปหาที่ปรึกษา แต่ถ้าหนักใจเรื่องหาภรรยาหันมาหาหลิ อิอิ หลิยังโสด โสด ก็ยังอยู่ทางนี้นะจ๊ะ